คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้โกรธจัดโกรธจัดนะฮะกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชะอำ
แล้วก็ไลฟ์นะครับคือโมโหว่าเฮ้ยทำไมไม่ล้างแผลอะ
ล้างแผลให้ผมสินี่ผมเป็นคนไข้มาเนี่ยแล้วรู้ไหมผมเนี่ยลูกผบตรนะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาไม่ยอมล้างแผลให้ผมอยู่โรงพยาบาลของรัฐ
เขาอ้างว่าเขาไม่ยอมล้างแผลให้กับผมโรงพยาบาลอะไรครับอันนี้โรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลชะอำนะครับผม
แต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าจะไม่ล้างแผลให้กับผมนะครับ ขอให้พี่น้องช่วยแชร์ออกไปนะครับ
มึงมา ตอบ เพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลอะไร ตอบไม่ไม่
พี่อย่ายุ่งพี่อย่ายุ่งให้มันตอบ มันไม่มีเหตุผล มึงเห็นไหมมันยังไม่ตอบกูเลย เพราะเหตุผลอะไร
เพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผล
จับแผลกูแผลกู

มา ไม่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา มึงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งมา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

ผู้ชายที่คล้ายคนเมาคนนี้
นะฮะไลฟ์ลงโซเชียลมีเดีย
ไม่ล้างแผลให้เขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตี

ธานีสมบูรณทรัพย์อดีต
รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รู้จักกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชะอำด้วยนะ
แล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไปเรียกอธิบดีมา

แล้วก็โรงพยาบาลนี้ต้องพังแน่
เขานี่แหละจะพังโรงพยาบาล
แล้วจะไล่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออก
โรงพยาบาลต้องโทรเรียกตำรวจสิครับ
เพื่อให้เข้ามาควบคุมสถานการณ์
ล่าสุดครับนายแพทย์ประกาศิษย์ชมชื่น
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าชายคนดังกล่าวมาล้างแผลนะครับ
ซึ่งเป็นแผลเก่าไม่ใช่แผลสดไม่ใช่แผลใหม่นะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าอันนี้เป็นแผนกฉุกเฉิน
ท่านมาในเวลาปกติเวลาราชการจะดีกว่า
แต่เขาก็เอะอะโวยวายพูดจาไม่ดี
จึงเกิดกรณีดังกล่าวขึ้น
จนเจ้าหน้าที่รอปภกับตำรวจสายตรวจ
ต้องมาดูเหตุการณ์นะครับแล้วขอให้ยุติเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำแผลให้กับชายคนดังกล่าว
จากนั้นเขาก็กลับกลับไป
ส่วนรอปภที่มีการฉุดล้างกันจนเกิดบาดแผลนะครับ
ก็เพียงไปลงบันทึกประจำวันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเท่านั้นฮะ
ตอนที่เริ่มจะยื้อยุดฉุดกระชากกันก็
รปภก็บาดเจ็บนิดหน่อย
แต่ทีนี้ก็ได้ให้เขาไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้บันทึกหลักฐานไว้ที่ ประจำวันไว้ครับ
ตอนแรกก็ ยื้อยุดฉุดกระชากกันใช่ไหมครับ
เขาขอว่าเพื่อจะให้มันจบกันก็จะช่วยต้องช่วยดูแลแผลเขาก็เย็บแผล
กว่าอะไรกันก็นานอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นร่วมชั่วโมงนะครับ

ตำรวจว่ายังไงล่ะพันธุ์ตำรวจเอกปัญญากุลไทย
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชะอำนะครับ
บอกว่า พนักงานสอบสวนสอบประคำพยาบาลหนึ่งคน
แล้วก็เวรเปรย์หนึ่งคนหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเรียกรอปภเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ส่วนผู้ชายในคลิปนะครับนามสกุลสมบูรณทรัพย์จริง

มีลูกสาวคนเดียวฮะ แล้ว

นามสกุลเหมือนกันจริง แต่ไม่รู้จักกันมาก่อน

คือนามสกุลเหมือนกันเดี๋ยวนี้เยอะนะจริง